เสร็จปุ๊บก็จะไปขู่เอาเงินจากเมีย

ขู่จะฆ่าล่าสุดเขาทำจริง

คุมเอาไว้แล้วก็นั่งดูทีวีอย่างสบายใจ
จนถึงเช้าเช้าเสร็จปุ๊บเอาเงินเมียไปหมดเลย
ไปซื้อบริการทางเพศไปซื้อกาวมาดม
แล้วก็หายตัวไปสุดท้ายไปไม่รอดถูกจับกลุ่มได้
เอาไปดูจังหวะที่เขาไปขอขมาศพเมียเขาหน่อยครับ
ขอโทษครับ ผมอดรนทนไม่ไหวครับ ผมจำเป็นจริงๆครับ
ผมมาจุดทูปขอเข้ามาครับ
ให้เราหมดเวรหมดกรรมกันแค่นี้ให้สิ้นสุดกันแค่นี้ครับ
แต่คุณนะฮะต้องรับกรรมต่อไปก็ไปฆ่าเขานะครับ
นี่คือนายอำนวยบุญส่งอายุหกสิบห้าปีครับ
ผู้ต้องหาฆ่าปาดคอภรรยาตัวเองชื่อว่านางเล็กคำเคนอายุ
บ้านที่เกิดเหตุอยู่ที่บ้านดอนลำดวนตำบลประสุกอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชศรีมา

ตำรวจนำตัวเขาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
โอ้ยชาวบ้านญาติพี่น้องไปมุงดูสองร้อยกว่าคนตะโกนสาบแช่งด่าทอกันด้วยความโกรธแค้นแหละครับ
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกแบบนี้ว่านางเล็กเนี่ยภรรยาเนี่ยคือผู้ตายเนี่ย
ดูแลสามีคนนี้ดีมากแต่สามีคนนี้คืออำนวยเนี่ยโอ้ยกินแต่เหล้าทุกวัน
เมาเสร็จปุ๊บหาเรื่องทำร้ายร่างกายทุบตีอาฆาตขู่ฆ่าเป็นประจำ
ชาวบ้านเอือมระอาครับนะฮะบางคนที่ไปรอดูก็โกรธนะฮะ
จะไปรุมประชาธรรมแต่ว่าตำรวจต้องห้ามปรามไม่อยากจะให้มันเกิดเหตุการณ์ความวุ่นวายเกิดขึ้น
แม้จะโกรธแค้นมากแค่ไหนก็ตาม
พันธุ์ตำรวจเอกวิชัยนรงค์ผู้กำกับการสพชุมพวงบอกว่า
นายอำนวยเนี่ยรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาไม่มีอาการทางประสาทไม่ได้หลอนนะฮะไม่ได้
สิ่งที่เกิดขึ้นคือไม่ได้เกิดจากจิตประสาทหลอนนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นวันที่แปดกรกฎาคม
สาเหตุว่าทำทำไมคืออำนวยเนี่ยเมามากไปขอเงินนางเล็กไปซื้อเหล้ามาดื่ม
นางเล็กไม่ให้เพราะเห็นเมามากแล้วอยากจะให้นอนอะนะฮะ
ก็เลยโมโหฉวยโอกาสที่นางเล็กกำลังนอนหลับอยู่
เอามีดปลายแหลมเนี่ยในครัวเนี่ยยาวสามสิบเซนนางเล็กหลับอยู่นะเมียหลับอยู่นะ
คร่อมเลยขึ้นคร่อมนางเล็กแล้วเอามีดปาดคอชึบเลย
แล้วก็แทงซ้ำที่หน้าอกหลายทีพลุนเลยฮะจนเขาตาย
จากนั้นเอาผ้าห่มไปคลุมเอาไว้นะฮะแล้วก็เอามีดเนี่ยเก็บในกระเป๋าสะพาย
ถามว่าทำอะไรต่อเอาผ้าห่มคลุมศพเมียปุ๊บนั่งเปิดทีวีดูทีวีอย่างสบายใจครับ
ใจเย็นรอจนสว่างเอาเงินเมียไปหมดเลยที่บ้านที่มีอยู่นะ
ล็อกประตูหน้าบ้านเสร็จสับถีบรถจักรยานยนต์
ขออภัยถีบรถจักรยานนะฮะไปตามถนนสายชุมพวงพิมาย
นะฟ้าสางเสร็จปุ๊บก็ไปนั่งอยู่ที่สาราพักริมทางนะฮะ
ในเขตของอำเภอพิมายแล้วขึ้นรถประจำทางสายชุมพวงนครราชศรีมา
ไปลงในตัวเมืองของจังหวัดนครราชศรีมานะฮะตำรวจเขาสืบตามต่อครับนะ
แล้วก็ประสานตำรวจในตัวเมืองไปจับกลุ่มได้เพราะเขาไปซื้อบริการทางเพศผู้หญิง
คือเอาเงินที่ได้มาจากการที่ฆ่าเมียไปซื้อบริการทางเพศหญิงบริการ
ไปซื้อกาวมาดมครับไปนั่งดมกาวอยู่ในสวนครับค่ะนะฮะ
ตำรวจก็ตามตัวได้จับกลุ่มมาได้นำกลับมาที่บ้านมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
โดนข้อหาไปฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา จิตใจนะทำได้ลงคอ
เมียตัวเองแท้นะครับพอเล่าคำเดียว
แล้วก็นั่งเฝ้าศพ อ๋อ เอา นั่งเฝ้าศพดูทีวีกันนะฮะ อืม